หนุ่มชาวพม่าหน้าตาดีที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ถูกเพื่อนร่วมชาติในรุมทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บสาหัส
เพื่อนใช้อาวุธมีดแทงบริเวณอวัยวะเพศแล้วก็โคนขาขวา
สาเหตุเกิดจากหมั่นไส้ที่หน้าตาดีแล้วมีสาวๆมารุมชอบ
แหมมันเป็นสิ่งที่
นี่คือต้นเหตุของการทำร้ายกัน
ใช่เขาว่าอย่างนั้นน่ะนะคะตำรวจภูธรแม่สอดจังหวัดตากก็ไปตรวจสอบเหตุทะเลาะวิวาทกัน
ก็เจอผู้บาดเจ็บสาหัสหนึ่งรายค่ะ คือนายอาซออายุ สี่สิบห้า ปี เป็นชาวพม่า
ถูกแทงด้วยอาวุธมีดเข้าบริเวณอวัยวะเพศและโคนขาขวา
ทางทีมอาสากู้ภัยเร่งนำส่งโรงพยาบาลแม่สอดนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณริมถนนหมู่บ้านเมืองทองหมู่สองตำบลแม่ปะช่วงเช้ามืดค่ะ
จากการสอบถามนางหน่อซึ่งเป็นภรรยาของนายอาซอเนี่ยเล่าบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุสามีแวะมาซื้อของในร้านค้าหมู่บ้าน
ซึ่งขณะนั้นมีชายชาวพม่านั่งดื่มสุรากันสองคน
พอทั้งคู่เห็นนายอาซอก็ไม่พอใจก็เข้ามาต่อว่าเรื่องที่มีหญิงสาวมาติดพัน
แล้วก็มักจะมาชมต่อหน้าเธอก็มีนะคะ
สาวบางคนสามีก็มีอยู่แล้ว
แต่ก็ยังพูดเอาความหล่อของนายอาซอ
ชื่นชมต่อหน้าสามีตัวเองอีก
ก็อาจจะทำให้เกิดความหมั่นไส้

ก็เลยมารุมทำร้ายร่างกายในอาซอนในครั้งนี้